คุณผู้ชมครับแต่ว่ามีคู่รักหลายคู่ที่เวลาจะจดทะเบียนสมรสนั้นต้องการจะสร้างความแตกต่าง

ทำให้อีกคนหนึ่งประทับใจที่สุด
แล้วก็เป็นสิ่งที่จดจำในวันสำคัญของเขาทั้งสองคน
วันนี้จะพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปจดทะเบียนกันบนบอลลูนครับ
เป็นการประกาศกลางอากาศว่าเราสองคนไม่โสดแล้ว
จะเป็นความสดใสชื่นมื้นแค่ไหนนะครับ
ที่มีทั้งคนดังและคู่รักหนุ่มสาว
พากันจูงมือมาทำสัญญาความรัก
จะครองคู่กันตราบนานเท่านาน

ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก
รอบเต็มไปด้วยดอกไม้เมืองหนาว
เบ่งบานสดใสพอๆกับหัวใจของทุกคู่ค่ะ
งานนี้ความพิเศษอยู่ที่กิจกรรม
บอกรักบนฟากฟ้าหรือบอลลูนเลิฟ
เพราะหลังจากจะหลดปากกาในทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้ว
คู่รักทุกคู่จะได้ขึ้นไปบอกรักกัน

ที่ลอยเหนือท้องฟ้าของสิงปาร์ค
ที่ระดับความสูง ห้าร้อย ฟุตจากพื้นดินค่ะ
ช่อดอกไม้ที่ปล่อยจากมือฝ่ายหญิง

พร้อมแล้วที่จะเหินฟ้าไปบอกรักกัน
พร้อมกับการซึมซับความสวยงามของบรรยากาศรอบๆตัว
ทิวเขาเขียวขจีต้นไม้ดอกไม้
ที่มาเป็นพยานรักของพวกเขาในวันพิเศษนี้ค่ะ
ดีใจมากครับดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก
แล้วก็มีความสุขมากๆด้วยครับมัน มันตื้นตัน
เราบอกรักกันก็ไม่ว่าจะบอกที่ไหน
ถ้าคนที่เราบอกเป็นคนคนเดียวกันก็ที่ไหนก็ได้ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ที่ได้ร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
ก็ขอบคุณค่ะทางทางไล่สิงห์แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะคะ
ที่ช่วยกันดูแลพวกเราทุกคู่อย่างดีที่สุดค่ะ

แต่ว่าก็ครั้งหนึ่งในประสบการณ์คือไม่มีใครที่จะได้มีโอกาสขึ้นมาได้แบบนี้
ก็เลย ก็ยอมมายอมขึ้นค่ะ
เตรียมเตรียมยาดมไว้แล้วเรียบร้อย
บอลลูนสีสันสดใสรูปทรงต่าง
ให้เวลาคู่รักทั้ง ยี่สิบ คู่
ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันยาวนานถึงหนึ่งชั่วโมงเต็ม
จากนั้นบอลลูนแฟนซีทั้ง สามสิบ ลูกจาก สิบห้า ประเทศทั่วโลก
ก็จะลอยล่องไปรอบสิงปาร์ค
ให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมและเก็บภาพความสดใส
ในวันสุดท้ายของการแสดงบอลลูนค่ะ
ส่วนปีหน้าใครอยากมาร่วมกิจกรรมบอกรักบนฟ้า

คอยติดตามข่าวสารกันอีกครั้งค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน